ข่าวนี้ก็เป็นเรื่องอดีตคนเคยรักเหมือนกัน
ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเป็นหางเครื่องหมอลำเขาก็ขับรถ
กำลังจะไปโชว์อีกงานหนึ่งปรากฏว่าอดีตคนเคยรักฝ่ายชายเนี่ยนะ
ขับรถมาขวางข้างหน้าแล้วลงมากระชากประตูทุบรถนะคะคุณผู้ชม
หวาดกลัวมากเดี๋ยวดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ

มาทำหลังไก่หางเครื่องค่ะ
มาซอยเนี่ยค่ะอยู่ทางบางแคนค่ะ ค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นตกกระจกแบบแห้งเลยค่ะหนูจะจังไหน กระลูก กระจกรถค่ะ อยู่ทางมาบ้านบางแคนนี่ค่ะซอยหนูเนี่ย อุ้ย
คุณคิดดูคนในรถจะกลัวขนาดไหนนะ
ขวัญหนีดีฝ่อหมดนะคะนี่ขนาดโทรแจ้งตำรวจนะ
ตำรวจก็พยายามถามว่าพิกัดตรงไหนอะไรยังไง
เธอก็แจ้งไปให้ข้อมูลไปแบบหวาดกลัว
เพราะว่ามันมีเสียงทุบกระจกเนี่ยดังเป็นระยะแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นเนี่ยกับกลุ่มหางเครื่อง
วงหมอลำซิ่งแล้วผู้ชายเนี่ยเขาเป็นอดีตแฟน

ซึ่งผู้หญิงที่เป็นคนขับรถเนี่ยเธอก็เป็นหนึ่งในหางเครื่อง

ผู้ชายนะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาขวางเอาไว้
ไม่ให้รถขับไปแล้วก็ลงจากมอเตอร์ไซค์
ทุบกระจกรถของฝ่ายหญิงให้ฝ่ายหญิงลงมา

แต่ดูสิคะเป็นคุณผู้ชมจะกล้าลงไหมล่ะ
คือดูเขาขึงขังดูโมโหขนาดนี้

เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายหญิงเคยโดนฝ่ายชายทำร้ายมาแล้วหลายครั้ง
ลงไปเนี่ยฉันโดนอีกแน่น่วมแน่
เลยเอามือถือมาโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วพอได้จังหวะเนี่ยนะ ที่ผู้ชายเนี่ยเขาเดินมากระชากประตูข้างรถอะ
บอกว่าไม่เอาแล้วเหยียบคันเร่งเลยค่ะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางวันแสกเลย
เมื่อเมื่อวานนะคะบนถนนในตำบลโพชัยอำเภอพนมไพรที่ร้อยเอ็ด
แล้วคนในรถเขาก็เอาคลิปมาโพสต์ไว้
แล้วก็บอกว่าแฟนเก่าของหญิงสาวที่เป็นคนขับรถ
ตามมาตั้งแต่ที่งานหมอลำแล้ว
แล้วก็มีเรื่องกันที่หลังเวทีมาแล้วรอบนึง
หลังจากนั้นฝ่ายชายก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาดักทุบรถ

เพื่อนที่อยู่ในรถด้วยกันก็หยิบมือถือมาถ่ายคลิป

จะได้ฝ่ายหญิงเอาคลิปนี้ไปเป็นหลักฐาน
ในการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายกับแฟนนุ่มนะคะ
ทำให้เสียทรัพย์มาทำลายรถแบบนี้นี่น่ากลัวนะคะ